เพราะว่าล่าสุดในหลังจากมีการโพสต์เฟซบุ๊กเผยแพร่
เรื่องราวของการฝึกรอดอ
การฝึกรอดอเนี่ยนะคะเป็นของโรงเรียนนะคะ
ซึ่งทีนี้เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้น
มันถูกแชร์เรื่องนี้กันออกไปเป็นจำนวนมาก
เพราะมีข้อมูลจากการโพสต์นี้ออกมาบอกว่า
มีเด็กที่เข้าไปฝึกรอรอถึงสิบเจ็ดคน
ต้องถูกหามส่งโรงพยาบาล
ไม่แค่นั้นนะคะมีบางส่วนค่ะ
หลายรายด้วยที่ต้องถึงขั้นทำการฟอกไต
มันเกิดอะไรขึ้นกับการฝึกรอดอขนาดนี้
แล้วเฟซบุ๊คลายหนึ่งค่ะออกมาโพสต์ข้อความ
โดยประโยคที่เขาโพสต์เอาไว้มีอยู่ว่า

ฝึกจนเด็กเข้าโรงพยาบาลหลายคนคุ้มไหม

แบบนี้สาเหตุเกิดขึ้นได้จากการขาดน้ำอย่างรุนแรง
มีภาวะกล้ามเนื้อสลายปัสสาวะสีน้ำตาลเข้มร้ายแรง
พี่เลี้ยงประจำโรงเรียนปิดสายรับโทรศัพท์
แล้วคุณผู้ชมคะหลังจากที่เด็กเหล่านี้เนี่ย
ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลหลายคน
คุณหมอมีการระบุถึงสภาพร่างกายของเด็กนะคะว่า
สภาพร่างกายเด็กไม่มีความพร้อม
และมันมีอากาศที่ร้อน
มันมีภาวะเรื่องของการขาดน้ำ
เลยเป็นปัจจัยที่ทำให้เกิดเหตุแบบนี้ขึ้น
นักศึกษาวิชาทหารชั้นปีที่หนึ่งก็ให้ปากคำกับเจ้าหน้าที่
ต่อหน้าแม่ที่มาเฝ้าดูอาการของน้อง
ที่ยังรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล
บอกว่าหลังเข้ารับการฝึกเนี่ย
เหมือนรู้สึกเดินไม่ได้เพราะว่าถูกทำโทษ
ตอนนั้นนะแม่ก็คิดเอาไปว่าให้ลูกอดทน
จริงๆอะลูกก็บอกแม่แต่แม่ก็คิดว่ามันมาจากการฝึก
ที่ยังมีการปรับร่างกายได้ไม่พร้อม
อาจจะมีอาการปวดเมื่อยตามร่างกายได้ตามปกติ
สุดท้ายพอลูกบอกอีกก็เลยต้องพามาหาหมอ
แล้วกลายเป็นว่ามันไม่ใช่อาการปกติอะสิ
แล้วถึงขั้นว่าลูกต้องฟอกไตเลยทีเดียว
ทีนี้มีนักศึกษาวิชาทหารอีกหนึ่งคนนะคะ
บอกว่าเริ่มเจ็บป่วยหลังจากฝึกไปได้แค่ห้าวัน
เริ่มด้วยการปัสสาวะออกเป็นสีเข้มๆนี่ก็แปลกแล้วนะ
กินน้ำมันดูหายนะแต่มาอีกวันกลายเป็นว่า
แอดมิตรโรงพยาบาลเลยเพราะหมอบอกกล้ามเนื้อสลาย
มันเป็นคำนี้นะก็ต้องรักษาด้วยการให้น้ำเกลือแล้วก็ทานยา
ทีนี้มีผู้ปกครองของน้องนักเรียนคนหนึ่งนะคะ
ชื่อว่าคุณประทุมเพชรนินเปิดเผยกับผู้สื่อข่าวแบบนี้
แล้วเครียดด้วยนะพูดไปจะร้องไห้
พ่อบอกว่าลูกชายเนี่ยฟอกไตมาสองครั้งแล้วนะ
แล้วฟอกไตเนี่ยมันเกิดจากการที่ไปฝึกทหารเนี่ยได้สามวันพอวัน
ที่สามลูกเกิดอาการไม่มีแรงก็เลยพามาโรงพยาบาลของเช้าวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน ตอนนั้นมาเพราะปวดท้องปัสสาวะไม่ออก และปัสสาวะมีสีเข้มขาเท้าของลูกเนี่ยเกร็งไปหมด ครับ
หมอบอกว่าน้องมีอาการไตวายเฉียบพลัน พอหลังฟอกไตสองครั้งก็ยังไม่ดีขึ้น
น้องเนี่ยอาเจียนออกมาตลอด แล้วทีเนี้ยคุณผู้ชม
คืออันนี้มันเป็นความทุกข์ใจของพ่อแม่ผู้ปกครองนะ
เขาก็คงไม่คาดคิดนะว่าเอาลูกไปฝึกทหารไปฝึกรอดอแล้วมันจะกลายมาเป็นแบบนี้
ทีนี้ทหารนายหนึ่งค่ะเปิดเผยแบบนี้ว่าจริงๆก่อนหน้านี้มันก็ต้องมีการตรวจสอบร่างกายถึงความพร้อมก่อนแหละนะ
สำหรับตัวน้องรอดอทั้งหลายเนี่ยก่อนที่จะเข้ารับการฝึก
แต่เขาให้เหตุผลว่าช่วงนี้โควิดมันระบาดก็เลยยกเลิกการตรวจสอบร่างกายของนักศึกษาวิชาทหารไป
ก็น่าจะเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดอาการล้มป่วยแบบนี้นั่นเอง ทีนี้ค่ะทีมข่าวของเราก็เลยติดต่อไปสอบถามยังแม่ทัพภาคที่สี่
พลโทสารตินะคะ สอบถามถึงเรื่องนี้ว่าท่านเนี่ยจะตรวจสอบอย่างไร
ท่านก็บอกว่าตอนนี้เดี๋ยวจะเร่งตรวจสอบหาข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นเอามาแก้ไขและปรับปรุงเรื่องของการฝึก
พิจารณาหาข้อบกพร่องของเจ้าหน้าที่กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นด้วย เห็นมีรายงานแบบนี้นะคะ
ล่าสุดบอกว่าผู้ว่าของจังหวัดนราธิวาสเนี่ยเราก็พร้อมนายทหารระดับสูงนะคะ
ตอนนี้เข้าไปเยี่ยมอาการของนักศึกษาวิชาทหารทั้งหมดแล้วก็พูดคุยกับพ่อแม่ผู้ปกครองของเด็กๆแล้วค่ะ ครับ